ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นภาพเหตุการณ์

อนแตกนะครับจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันจนทำให้หลายคนกังวลว่าเอ๊ะ
แบบนี้เนี่ยนะครับเมืองไทยของเราจะมีความเสี่ยงแค่ไหนที่จะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ต้องรับมือ
รวมไปถึงการอบพยพแบบนี้แน่นอนครับนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์เขื่อนในเมืองไทยของเรา
รวมไปถึงสถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทยของเรานั้นมีผลมากน้อยแค่ไหนต่อปริมาณน้ำในเขื่อนทั่วไทยของเราครับ
คุณผู้ชมปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีปริมาณน้ำฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้มีการบริหารจัดการน้ำค่อนข้างดีนะครับ
จึงทำให้เขื่อนในไทยของเราอยู่ในภาวะที่ไม่เสี่ยงเท่าไหร่นะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก่อตัวขึ้นมาใหม่แบบนี้ก็ทำให้มีการดึงเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปลายสัปดาห์ครับ
อาจจะต้องระวังกันหน่อยชาวเรือที่จะออกเดินเรือคลื่นจะแรงขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้
ส่วนฝนในบริเวณทางตอนบนก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวภาคอีสานตอนบน

นี่คือลักษณะการตกของฝนในจุดที่มีเขื่อนแตก

สังเกตว่าสีเขียวเป็นภาพรวมฝนที่ตกลงมา๓วันที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่จะตกในบริเวณพื้นที่นอกเมืองไทยของเรานะครับ
เพราะว่าเมืองของเรานั้นถ้าสังเกตดูดีจะมีแนวภูเขากั้นอยู่
ถือว่าเป็นปราการสำคัญเลยทีเดียวที่ฝนนั้นไม่ได้เข้ามาตกในเมืองไทยของเราเยอะ
อย่างที่เหมือนเกิดขึ้นในที่ประเทศลาวนะครับแน่นอน
นี่คือพายุสองลูกที่เราได้กล่าวไว้เมื่อช่วงต้นนะครับ

เพราะว่าก็จะทำให้ความชื้นในทะเลเพิ่มเข้ามามากขึ้น

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์เขื่อนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ถ้าหากเราคาดการณ์จากตอนนี้เป็นต้นไปต่อเนื่อง
ไปจนถึงในอนาคตข้างหน้าจะสามารถรับมือได้อย่างไรบ้าง
นี่คือสถานการณ์เขื่อนตอนนี้นะครับ

คือภาวะที่ยังคงปลอดภัยอยู่นะครับ

ส่วนสีแดงคือจุดที่มีปริมาณน้ำในเขื่อนอยู่ในขั้นวิกฤต

เขื่อนนี้อยู่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ

เขื่อนศรีนครินตอนนี้มีปริมาณน้ำอยู่ในอ่าง
แปดสิบสามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ถ้าหากดูเปรียบเทียบสามปีก็ถือว่าเยอะกว่าสามปีที่ผ่านมา

เขื่อนต่อไปเนี่ยนะครับเป็นเขื่อนแก่งกระจานนะครับ

ถ้าหากเราดูสามปีที่ผ่านมา
พบว่าปริมาณน้ำในช่วงเดือนที่แล้วเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
ตอนนี้ความจุน้ำที่อยู่ในเขื่อนอยู่ที่ประมาณแปดสิบหก

เขื่อนสุดท้ายเป็นอีกหนึ่งเขื่อนนะครับที่น่าจับตามอง
ขณะนี้นะครับมีน้ำอยู่ในเขื่อน แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็คือเขื่อนปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
เขื่อนนี้ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ด้วยนะครับ
และนี่คือสิ่งที่นำมาเตือนกันนะครับ
เรื่องของความกังวลที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ